ส่วนพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสเมื่อวานนี้รับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบ
แต่ว่าก็มีการอายัดตัวกันต่อเนื่อง
และวันนี้ก็เตรียมเข้าพบพนักงานสอบสวน
ก่อนที่จะถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลธัญบุรี

ถูกต้องคือเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงประมาณสักเก้าโมง
พระท่านเนี่ยพระคุณเจ้าท่านก็ไปรายงานตัวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ

แต่ว่าทางตำรวจสพคลองห้าก็ขออายัดตัวไว้
คือช่วงเวลาเข้าไปฝากขังไม่ได้
คือหมดเวลาการทำงานของศาลแล้วเรียบร้อยก็เลย
เรื่องก็เลยจะต้องสืบเนื่องมาจนถึงวันนี้
เดี๋ยวหลังเพลงนี้เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย
ท่านกลับไปจำวัดที่วัดพระธรรมกาย
แต่ว่าทางโฆษกของศิษยานุสิตอย่างคุณองค์อาจธรรมนิธา

เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง

เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราค่อยกลับไปดูเรื่องของบรรยากาศตรงนี้
ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
แต่อีกหนึ่งประเด็นครับคุณสุภาษารา
เรื่องของการฝากขังเรื่องของการประกันตัวรายละเอียดเนี่ย
ตกลงแล้วเป็นยังไงมีเงื่อนไขยังไงบ้าง
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่มีกระแสข่าวว่าพระสนิทวงศ์
ดูไล่เลี่ยงเหตุการณ์กันก่อนนะคะเมื่อวานนี้
มีกระแสข่าวว่าพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสาร
กรวัดพระธรรมกายจะเดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนนะคะ
กองปราบปรามหลังจากที่ถูกออกไม้จับในความผิด
หมินประมาทโดยการโฆษณายุโยงปลุกปั่น
และความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ขณะที่นายองค์อาจธรรมนิษฐาโคศกศิษยานุสิตค่ะ
ก็เดินทางเข้ามาด้านในวัดทางประตูเจ็ด
เดินเข้าทางเข้ามาได้ด้วยนะสำหรับนายองค์อาจนะคะ
บอกกับสื่อมวลชนว่าขอให้รอสักครู่
เพราะกำลังจะเข้าไปรับพระสนิทวงศ์
ซึ่งอยู่ด้านในนี่เป็นเหตุการณ์ในช่วงเช้า
แต่พอถึงช่วงเวลาแปดนาฬิกาสิบห้านาที

พระมหาทศพรปุญญังกุโรออกมาแถลงข่าวแทน

ไม่เจอโดยระบุว่าพระสนิทวงศ์ยังไม่ได้รับหมายเรียก

ก็จะไม่สามารถยืนยันได้ว่าพระสนิทวงศ์
จะเดินทางออกไปมอบตัวหรือไม่
ก็คือแปดนาฬิกานี้ยังไม่มีใครรู้
ว่าใครจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ
ตำรวจทราบดีอยู่แล้วว่าท่านก็อยู่ในวัดไม่ได้ไปไหนเพราะถ้าหากทราบและได้รับหมายเรียกท่านก็จะเข้ามอบตัวอยู่แล้ว อะก็อันนี้ยังอยู่ในช่วงของการประสานงานกันอยู่
ซึ่งวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป
หรือว่าอาจจะเป็นช่วงยังไงต่อไป
ก็ต้องรอการประสานงานและได้ข้อสรุปต่อไปก่อน

เดินทางไปยังกองบังคับการปราบปราม

เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายจับศาลอาญา
ข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
ยุโยงปลุกปั่นและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ อืม
สีหน้าพระคุณเจ้าเนี่ยเรียบเฉย
ถูกคุมตัวไปห้องประชุมชิวปีชาก่อนตอนแรก

โดยมีรองผบตรพลตำรวจเอก
ศรีวรารังศิพรามนกุลรับมอบตัว
และร่วมสอบปากคำกับพนักงานสอบสวน

ตำแหน่งผอสำนักสื่อสารอะไรนะ

แล้วก็เขตพื้นที่ที่เกิดเหตุ

ว่าจะดำเนินการยังไง
จะไปฝากขังหรือว่าจะให้ประกันตัวครับ
เราถึงขั้นต้องต้องมีการสึกพระสนิทวงศ์เลยไหมครับ อันนี้ก็ต้องดูตามพรบเนี่ยตาม

สงฆ์นะฮะ

มีไหมหน้าที่ในพระธรรมวินัยบัญญัติไว้ไหม
หัวหน้าฝ่ายสื่อสารองค์กรมีหรือเปล่า

ท่านบอกว่าไม่มีหรอกก็เป็นการตั้งขึ้นมาเอง

มี สองพัน หรือว่ามีร้อยกว่าไร่ยังไง ค่ะ

และหลังจากสอบปากคำที่คุยกันไปทั้งหมด

ควบคุมตัวพระสนิทวงศ์ไปที่สารอาญารัชดาพิเศษ
ไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก

ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่รู้ไม่เห็นนะคะ

เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติกรรมต่อต้าน
การบังคับใช้กฎหมายอย่างชัดเจนนะคะ

นี่ก็คือการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย

คราวนี้ศาลท่านก็พิจารณาคำร้องแล้วก็หลักทรัพย์
มีคำสั่งอนุญาต ให้ประกันตัว ค่ะ
ตีราคาประกัน สี่แสนบาท
แต่ว่าพระท่านเตรียมมาหกแสนบาทนะเมื่อวาน
พร้อมกำหนดเงื่อนไขคือห้ามขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่
ยุโยงปลุกปั่นประชาชนจนอาจจะก่อให้เกิดความไม่สงบ

ลองไปฟังความรู้สึกในมุมของทนายความพระเดชพระคุณเจ้า

พระสนิทวงศ์และพระรูปอื่นๆนะครับ
ที่ทยอยกันเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาหรือรายงานตัวนั้นเนี่ย
ทุกรูปยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่

นี่คือเหตุผลสำคัญที่ศาลได้
ผมคิดว่าศาลได้พิจารณาประเด็นนี้นะครับ
การมาช่วยคดีหรือเป็นทนายความให้กับพระนั้น

แล้วก็ผมเองก็อยากจะเห็นความเป็นธรรม

จากนั้นนะครับตำรวจก็นำตัวพระสนิทวงศ์เนี่ย

เพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งคสช.
พระสนิทวงศ์นี่แยกเป็นสองกรณีนะคะ
กรณีแรกก็คือผิดมาตรา
ก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนที่กำลังพูดถึงนี่เป็นข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคอสช.
ในการเรียกมาพบ สิบสี่ พระพระ สิบสี่ รูปเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
พนักงานสอบสวนเนี่ยบอกว่าไม่สามารถนำตัวพระสินวงศ์ไปขออำนาจศาล
จังหวัดธัญบุรีได้ทันไม่สามารถฝากขังได้ทัน
ก็ต้องให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
และเดี๋ยวนัดใหม่วันนี้ ประมาณเก้าโมงเช้า ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้รายงานจากคุณองค์อาจธรรมนิธาบอกว่า

แล้วเดี๋ยวจะมารายงานตัว
โมงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวนะคะ
โดยนางสาวเมื่อวานนี้มาดู

เข้าพบเหมือนกันแต่ว่ายิ้มออกมาหน้าตาเบิกบานแบบนี้
อิ่มบุญไง ป้าเขาชอบทำบุญ ตกลงไงป้าเช้ง พูดคุยกัน อ๋อชอบทำบุญนะคะ นางสาวสรวรรณ
สิริสุนทรินหรือว่าป้าเชงเจ้าของพื้นที่ตลาดพระเชง
ซึ่งอยู่ใกล้กับตลาดกลางคลองหลวงนี่นะคะ
เดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งเมื่อวานนี้
กลุ่มพระสงฆ์และศิษยานุสิต
ขอใช้พื้นที่ตลาดชุมนุมสวดมนต์
ในวันที่มีงานพิธีข้าวพระพุทธ

คือเมื่อวันที่ห้าตอนแรกป้าเช็งบอกว่า
เขามาขอขอใช้พื้นที่ทำบุญ
วันที่ ห้า สาม มีนาเนี่ยมาทำความสะอาดก่อน

เพราะว่าใช้คำว่ามาทำพิธีมอบข้าวพระพุทธ
เชงบอกถ้ารู้ว่าจะมาชุมนุมมาก่อม็อบ

ตลอดการเปิดเผยหรือว่าพูดคุยกับสื่อมวลชนเนี่ย

พระสงฆ์และศิษยานุสิตที่มาชุมนุม
แต่พระสงฆ์และสิทธิ์วัดได้มาขอเช่าพื้นที่
ก็คือวันที่ห้า หนึ่งวัน
พร้อมอนุโมทนาบุญด้วยการไม่คิดค่าเช่า
ก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นว่าทำไมให้ใช้ฟรี

พันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลบอกว่า
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลหลักฐาน
ที่พระประหลัดเสกสรรอัตธโมพระลูกวัดพระธรรมกายเนี่ย

หลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากศาล

งด สร้างความยุยงปลุกปั่นใดๆนะห้ามนะค่ะ

พอทำแบบนี้ผิดหรือไม่ผิดเงื่อนไข
เดี๋ยวขอพิจารณาขึ้นอยู่กับสารท่าน

วันคือการพระเด็จศึกให้จบวัดพระธรรมกาย
เพราะว่าประเด็นนี้สำคัญมากและดังมาก

มันคือการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ก็เพียงเท่านั้นเองในระยะเวลา ห้า วัน